ช่วงนี้พาไปเที่ยวพาไปปาร์ตี้กันดีกว่า

ใครที่ชอบปาร์ตี้ต้องตามผมไปเลยที่จังหวัดลบบุรี
ไปดูมังกี้พาร์ตี้
ว้าวเจี๊ยก

โอ้โห ว่า อะเรียกสั้นๆง่ายๆดีกว่า

นึกว่างานใหม่ที่ไหนคือโต๊ะจีนลิงที่เราคุ้นเคยนั่นแหละ

งานนี้เขาจัดที่บริเวณสารพระการปรางสามยอดจังหวัดลบบุรี
มากันตรงนี้ผมว่าคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นสถานที่กันอยู่แล้วนะครับ

แล้วพอมาวางเอาไว้ตรงนี้นะเรียบร้อยครับ

ตัวไหนชอบอะไรชอบของหวานสายหวานก็ไปจัดกัน
ของหวานก็มีหรือเป็นลิงที่แบบว่ารักสุขภาพ

ไปกินกันให้เต็มที่เลยครับ
เขาบอกว่าจุดตรงนี้นะเป็นจุดที่โอ้โหยอดฮิตมาก
และเทศกาลแบบนี้นะเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในสิบ
ของเทศกาลที่แปลกที่สุดในโลกหาชมยาก
เพราะฉะนั้นฝรั่งมั้งค่ะ
ชาวต่างประเทศเขาก็ชอบที่จะมากันที่นี่กันนะครับ

ปีนึงก็จัดให้ครั้งเดียวอันนี้ผมว่าน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ
แต่เอาจริงการไปให้อาหารลิงเขาให้กันเป็นประจำทุกวันอยู่แล้ว
แต่จัดแบบชุดใหญ่อย่างนี้ปีนึงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง
แล้วเขาจัดเมื่อวันอาทิตย์สุดสัปดาห์ของท้ายเดือน
พฤศจิกายนที่ผ่านมา ก็ช่วงเมื่อวานก่อนนี่เองนะครับคุณผู้ชมครับ อ๋ อค่ะ
แล้วอะไรที่เอามาให้บ้างก็อย่างที่เห็นนะครับ
ผลไม้ของวงของหวานเยอะแยะเต็มไปหมด
ลิงตัวไหนชอบแบบไหนก็ไปเลือกเอานะครับ
บรรดาลิงจ๋อก็ลงมาเขาเชื่อกันไงว่าลิงเหล่านี้เป็นสิทธิ์ของเจ้าพ่อพระการ
ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดลบบุรีนะครับ
มากินกันอย่างอิ่มน้ำสำราญนักท่องเที่ยวเขาก็ถูกอกถูกใจบางคน
เป็นห่วงบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวลิงตรงนี้มันมีสามกกนะ
แล้วถ้าเกิดให้แค่ก๊กเดียวจุดเดียวและไอ้อีกสองก๊กมันน้อยใจ

เดี๋ยวมันยกพวกมาตีกันยุ่งเลยนะ

ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเพราะสถานที่ใกล้เคียงสารพระการอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
เขาก็มีการนำอาหารไปให้ลิงเหมือนกันเพราะฉะนั้นทั้งสามก๊กสบายใจได้
ลิงที่จุดนี้เขารู้กันดีอยู่แล้วว่ามันอยู่ตรงไหนจุดไหนอะไรยังไง
เพราะฉะนั้นทางเจ้าหน้าที่เขาก็ไปมอบอาหารให้กับทุกกกจริง
เรียกว่าปาร์ตี้กันครบทุกกลุ่มทุกกวน

ไม่ต้องมาแย่งยื้อยุดฉุดกระชากหาอาหารกันแล้ว

จำได้ใช่ไหมตอนนั้นใช่ไหม
อะไรก็ช่างมันก็คือปล่อยให้มันมีความสุขบ้าง